นะคะเจ็ดจังหวัดภาคกลางต้องเตรียมรับมือกับน้ำท่วมทางกระทรวงมหาดไทย
ก็เลยสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเจ็ดจังหวัดให้ดูแลในเรื่องนี้
ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ออกมาขอบคุณประชาชนในพื้นที่ที่ต้องรองรับน้ำ

เขาก็ต้องเหมือนกับเสียสละเพื่อให้พื้นที่อื่นสามารถอยู่กันได้

แล้วก็พื้นที่แก้มลิงที่รองรับน้ำบ่อยเนี่ยเขาก็เจอน้ำเป็นประจำ

ท่านนายกก็บอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ช่วยเหลือเยียวยานะ
แล้วก็ขอบคุณด้วยที่สามารถรองรับน้ำแทนพื้นที่อื่นนะคะ
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
นายกรัฐมนตรีได้ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดค่ะ
มีความห่วงใยประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำออกจากเขื่อนเจ้าพระยาเป็นอย่างมาก
ก็เลยสั่งการนะคะให้ทุกหน่วยงานเร่งสร้างการรับรู้ให้กับประชาชน
เพื่อให้เตรียมพร้อมในการรับมือลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น
ฝากขอบคุณเกษตรกรบางส่วนที่ต้องเสียสละพื้นที่ของตัวเอง
เพื่อรองรับน้ำจากเขื่อนซึ่งถือเป็นการเสียสละเพื่อส่วนรวม
โดยรัฐบาลยืนยันว่าจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ตามระเบียบของทางราชการ
แล้วก็จะช่วยเหลืออย่างทั่วถึงสำหรับพื้นที่ที่เสียสละเหล่านี้นะคะ
นายกฤษฎาบุญราชปลัดกระทรวงมหาดไทยได้สั่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัด
และกรุงเทพมหานครรับมือจากสถานการณ์อุทกภัย เน้นย้ำ เจ็ด จังหวัดค่ะคุณผู้ชม
จังหวัดที่ว่านี้ประกอบไปด้วยพระนครศรีอยุธยา ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง
ลพบุรี สระบุรี และนนทบุรี ถ้าจำเป็นก็ต้องเปิดน้ำ
ล้นลงเจ้าพระยาก็ทำให้เก็บกักน้ำสำหรับพื้นที่ทางการเกษตร
เหมือนลักษณะของแก้มลิงค่ะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถ้าต้องปล่อยน้ำลงพื้นที่การเกษตร
ก็จะมีการเยียวยาชดเชยให้ไม่ต่ำกว่าไร่ละ ห้าพัน บาทตามความเป็นจริง
แล้วก็กำชับถึงผู้ว่าให้จัดทีมทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ด้วย
ส่วนกรุงเทพหานครก็จะมีแผนสำหรับการระบายน้ำนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีปัญหาน้ำท่วมบ่อย
โดยเฉพาะศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี
ถ้าฝนตกเยอะ ถ้าฝนตกมากขึ้น จะมีการไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำให้มากขึ้นด้วยค่ะ